แตกตื่นกันทั้งงานมีผู้หญิงคนหนึ่งองค์ลงแล้วชูไม้ชูมือ
เป็นสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างไปดูกันหน่อยครับ
ไม่ร้องค่ะไม่ร้องนะท่านจะไม่สวยนะท่านจะไม่งามนะคะ

แค่ลูกหลาน มาเยี่ยมมาหาก็ดีใจแล้ว
ลูกหลานมาเยี่ยมบ้างก็ดีใจแล้ว
แต่ก่อนจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยต้องมีการปลอบใจกันนะ
บอกว่าไม่ร้องไม่ร้องแล้วนี่ชูไม้ชูมืออย่างนี้
มันชวนให้คิดชวนให้จินตนาการ
เห็นไหมตอนนั้นที่แบบว่าเหมือนกับองค์ลงแรกเลย
มีอาการแบบนี้เลยครับต้องปลอบอกปลอบใจกันเลย
เขาเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนที่ชื่อว่าแม่ย่าสีทอง
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาแฝงร่างผู้หญิงคนนี้
ที่เธอไปที่นี่ฮะที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
โอ้โหอะไรมันจะหลายจังหวัดขนาดนี้
รวมกันอยู่ที่อ่างทองเหรอเธอว่าอย่างนี้ว่า
นี่การชูนงชูนิ้วเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์
มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอพร้อมจะให้โชคลาภแล้วนี่
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองมือแล้วก็ยังมีอีกมือหนึ่งด้วย
เขากำลังจะบอกให้เราสู้ไหม
ก็เป็นไปได้ อ่า แล้วก็บอกลาบ๊ายบาย
คุณชิสาคุณตีความเก่ง ตีความแบบนี้
สองนิ้วคือสู้ห้านิ้วคือโบกมือบ๊ายบาย
คนจะถ่ายรูปเลยยกสองนิ้ว
แต่หลายคนก็มีความเชื่อว่าต้นตะเคียนที่นี่
ให้โชคให้ลาบนะแม่ย่าสีทองนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ
ไปกันให้ถูกแล้วกันที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยต้นตะเคียนนี้มาจากสุพรรณไง
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม ได้